ค่ะแต่ว่าน้องนนท์ตอนนี้ไปอยู่เมืองจีนแล้ว
ครับผมไปทำงานอยู่จีนค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ

หลังจากที่วันนั้นเปิดตัวไปเป็นไงบ้างคะ?
ครับนายไปนายใช่นายนายไปนายหรือว่า

ทุกคนดูแบบ ดูเข้ามาสนใจดูเข้ามาให้

แต่ว่าคือพอเรารับรู้ว่า

เขาบอกว่าทุกอย่างมันผ่านทางญี่ปุ่นหมดแล้ว
เราก็โอเคแล้วงั้นก็ถือว่าเป็นการทำงานครับผม

หรือว่าการออกงานแล้วก็เคารพกฎของเขา

ที่บอกว่าแตะตัวไม่ได้นี่ก็ไม่จริงใช่ไหมคะหมายถึงตอนถ่ายหนังอะ

เราว่าเพื่อนของเจมส์ก็ต้องมีเป็นโอตาโอชิเขาบ้างแหละ
คือตอนผมทำงานเราก็ต้องทำเต็มที่ที่สุดเนาะเราจะเก่งก็ไม่ได้เพราะว่ามันก็มีผลต่อหนังด้วยครับผม
ฝากถึงพี่พี่โอตะโอชิไงบ้างไหมคะ เอ่อ

ทุกคนน่ารักนะครับผมผมไม่ได้มีเจตนาร้ายใดทั้งสิ้นนะครับ

มีกฎอย่างอื่นไหมคะแบบห้ามถ่ายรูปหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะแบบ
ก็มีห้ามห้ามห้ามห้ามถ่ายเซลฟี่ครับผมก็คือส่วนใหญ่ก็เราก็ศึกษากฎเขามาก่อนที่เราจะร่วมงานกับเขาเหมือนกันครับผม
อย่างเพื่อนที่บอกว่าขอถ่ายรูปให้หน่อยเนี่ยหมดสิทธิ์เลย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
ตุลานี้ครับผมได้จะ ออนเข้าโรงหนังแล้วนะครับผมก็อยากจะให้ รอติดตามกันด้วยครับ
สนุกแน่นอนเดี๋ยวประมาณช่วงกันยาอาจจะได้เห็นตัวอย่างอะไรปล่อยออกมากัน
ค่ะก็เต็มที่นะคะขอบคุณค่ะ ครับผมเต็มที่ครับ ขอบคุณครับ ค่ะ พี่เปิ้ลนาคอนดอนเจดีย์ของน้อง อ้าวไม่ได้โทรศัพท์มา เอาของหนูไหมเดี๋ยว